เพื่อไม่ให้ตัวเราเองนั้นทำผิดกฎหมาย
ทั้งผู้สมัครสอสอทั้งพวกเราที่เป็นประชาชนนะครับ
เราต้องศึกษาเรื่องของข้อกฎหมายให้เป็นอย่างดีนะครับ
เรื่องของกฎหมายเขามีหลักห้ามอะไรเอาไว้บ้าง
ติดตามพร้อมกันในไทยรัฐคู่มือเลือกตั้งครับ

ว่าด้วยการเลือกตั้งสมาชิกสภาผู้แทนราษฎร

กำหนดข้อห้ามและบทลงโทษ
สำหรับผู้ที่กระทำการทุจริตในการเลือกตั้ง

ซึ่งมีหลายข้อที่สำคัญที่ควรรู้
และพึงระมัดระวัง เช่น
ห้ามซื้อเสียงหรือจัดเตรียมการซื้อเสียง
ห้ามรับเงินหรือรับประโยชน์อื่นใด

หลอกลวงบังคับขู่เข็นใช้อิทธิพลคุกคาม

ในคะแนนนิยมของผู้สมัครหรือพรรคการเมือง
ห้ามผู้บังคับบัญชาหรือนายจ้าง

ของผู้ใต้บังคับบัญชาหรือลูกจ้าง

การจัดให้มีมหรสบหรือการรื่นเริง
ยกเว้นผู้สมัครที่ใช้ความรู้ความสามารถ

โดยไม่ใช้อุปกรณ์ในการแสดงมหรสพ
ห้ามจำหน่าย จ่ายแจก หรือจัดเลี้ยงสุราทุกชนิด
ตั้งแต่เวลา สิบแปด นาฬิกาของวันก่อนวันเลือกตั้ง
จนถึงเวลา สิบแปดนาฬิกาของวันเลือกตั้ง

ไม่ให้ผู้มีสิทธิ์เลือกตั้งไปเลือกตั้ง

ยกเว้นหน่วยงานรัฐให้ผู้มีสิทธิ์เลือกตั้ง
ไปเลือกตั้งโดยไม่ต้องเสียค่าโดยสาร
ห้ามถ่ายบัตรเลือกตั้งที่ตนเองได้ลงคะแนนแล้ว
ด้วยเครื่องมือหรืออุปกรณ์ใด

ผลสำรวจความคิดเห็นของประชาชน

ระหว่าง เจ็ด วันก่อนถึงวันเลือกตั้ง
จนกระทั่งปิดหีบในเวลา สิบเจ็ด นาฬิกา
ห้ามเล่นหรือจัดให้มีการเล่นการพนันขันต่อใดๆ

ทั้งหมดนี้เป็นเพียงตัวอย่างข้อห้ามโดยทั่วไปก่อนวันเลือกตั้ง
ที่ทั้งผู้สมัครสสหรือประชาชน
ควรระมัดระวังไม่ให้กระทำผิดกฎหมาย
โดยบทลงโทษในแต่ละความผิดก็จะแตกต่างกันออกไป
โดยบางเรื่องมีบทลงโทษสูงสุดคือจำคุกหรือปรับเงินจำนวนมาก